วันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้นะครับก็จะเป็นวันแรกที่รัฐบาลเปิดให้ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการ
ผู้มีรายได้น้อยใช้บัตรไปรูดซื้อสินค้าในร้านทงฟ้าประชารัฐ
แล้วก็ร้านค้าชุมชนในวงเงิน สองถึงสามร้อย บาทต่อคน
ที่จังหวัดสุพรรณบุรีสามารถใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับ
ติดตามได้จากคุณมาซีรีกล่อมแก้วครับ
สำหรับชำระเงินจากการใช้บัตรสวัสดิการผู้มีรายได้น้อย
เริ่มติดตั้งนำร่องประมาณ หนึ่งพัน จุดทั่วประเทศไทย
ที่ร้านสมิงบ้านไร่ในอำเภอศรีประจันทร์เป็นร้านแรกในจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ทดลองติดตั้งเครื่องรูดบัตร
โดยทดลองหักเงินจากบัตรตัวอย่างเพียงร้านยืนยันรหัสสี่หลัก
ก็สามารถหักเงินของผู้ใช้บัตรได้ง่าย
ผู้ใช้สิทธิ์ต้องเป็นเจ้าของบัตร แต่สามารถมอบอำนาจให้ผู้อื่นใช้แทนได้
กรณีไม่สะดวกเดินทางมาด้วยตัวเอง
ร้านสมิงบ้านไร่นะคะเป็นร้านแรกค่ะในจังหวัดสุพรรณบุรี
ซึ่งจากการที่กระทรวงการคลังได้ทดลองใช้งานแล้วก็ไม่พบปัญหาค่ะ
ที่สำคัญนะคะทางผู้ประกอบการยังบอกว่ามั่นใจในเรื่องของระบบที่มีเสถียรภาพนะคะ
เนื่องจากธนาคารกรุงไทยได้ดูแลระบบหลังบ้านให้
และที่สำคัญนะคะไม่เสียค่าใช้จ่ายต่อเดือน เสียเพียงค่ากระดาษนะคะที่ใช้เป็นบิลสำหรับปริ้น
กับลูกค้าเดือนละร้อยกว่าบาทเท่านั้นค่ะ
ทีมข่าวได้ลองใช้เงิน สามร้อย บาทในการซื้อสินค้าโซนธงฟ้าที่มีให้เลือกกว่า สองร้อยเก้าสิบ ชนิด
ในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดร้อยละ สิบห้าถึงยี่สิบ ก็สามารถซื้อได้ถึง เก้า ชิ้นตามนี้เลยค่ะ
สินค้ามีราคาตั้งแต่ สิบ บาท ไปจนถึงราคาหลัก สองร้อยถึงสามร้อย บาทค่ะ
ทางผู้ประกอบการเชื่อว่าสัปดาห์แรกของการเปิดร้านในเดือนตุลาคมนี้จะมีประชาชนกว่า หกร้อย คน
จากผู้ที่ได้รับสิทธิ์ หนึ่งพัน กว่าคนเข้ามาจับจ่ายสินค้าธงฟ้า โดยใช้วงเงินในบัตร
ทำให้ร้านมียอดขายเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อสัปดาห์
ถือเป็นการกระตุ้นการใช้จ่ายในชุมชนอีกด้วยค่ะ
สำหรับวางสินค้าให้ประชาชนหรือพ่อแม่พี่น้องในถิ่นของท่านเนี่ย
สามารถมาเลือกซื้อได้ พอมีพื้นที่เสร็จแล้วปั๊บมีพื้นที่จอดรถสักหน่อยหนึ่ง
สักสามคันห้าคันหรือสิบคันก็จะดี
หลังจากนั้นแล้วก็แจ้งความจำนงมาที่พาณิชย์จังหวัดสุพรรณบุรีของเรา
หรือถ้าท่านไม่สะดวกติดต่อท่านติดต่อมาที่ร้านสวิงมาไล่ก็ได้
ส่วนร้านทงฟ้าอีก หกพัน และร้านกองทุนหมู่บ้านอีก หนึ่งหมื่น แห่ง
อยู่ระหว่างการแจ้งรายละเอียดให้ครบถ้วน
วันหนึ่งถ้ามีความสามารถในการติดวันละพันเนี่ยนะคะแล้วข้อมูลพร้อม
ก็น่าจะสิ้นปีนี้ก็น่าจะติดได้ครบทั้งหมด สองหมื่น เครื่อง
เพราะว่ามันจะต้องมีการติดลงถึงระดับหมู่บ้านนะ
อันนี้คืออาจจะระดับแค่ตำบลไอ้พันไอ้แปดพันเก้าพันเนี่ยติดแค่ระดับตำบล
แต่ว่าบัตรเนี่ยมันกระจายถึงหมู่บ้าน
เพราะว่าคนที่มาลงทะเบียนไม่ใช่อยู่ในระดับตำบล

ดังนั้นเนี่ยก็ต้องพาร้านทงฟ้าไปให้ถึง
สำหรับที่จะให้บริการให้ได้ นายสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์กำลังเร่งแก้ปัญหาในจุดที่คาดว่าจะไม่สามารถดำเนินการติดตั้งระบบได้ทัน
ด้วยการนำรถธงฟ้าเคลื่อนที่เข้าให้บริการในจุดที่มีความต้องการของประชาชนจำนวนมากค่ะ
โดยเบื้องต้นอย่างน้อยหนึ่งอำเภอต้องมีหนึ่งแห่งทั่วประเทศ
หรือประมาณ แปดพัน จุดภายใน หนึ่ง ตุลาคมนี้
ก่อนที่จะทยอยติดตั้งให้ได้ตามเป้าหมายที่ สองหมื่น แห่งทั่วประเทศค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน